แหมคนข้างล่างอยากรู้เล่าสิ
เรื่องของคิตตี้อย่างที่เราบอกว่าตอนนั้นโอ้โหสวีทหวานกันจังเลย

กับดรคิตตี้เนี่ยหลังจากที่ดีกรีดรนาวินต้าเนี่ยนะฮะ
เคยบอกว่าช่วงนี้ห่างกับแฟนสาวไปแล้วก็คือ
คิตตี้ชิชาเนี่ยเพราะว่าเรื่องงานแล้วก็ไม่เคยยอมรับว่าเลิกรากันแต่อย่างไร
แต่ในที่สุดหลักฐานออกมาเมื่อวันที่ยี่สิบสองมิถุนายน
เมื่อเพจใต้เตียงดาราเนี่ยได้นำรูปที่ลูกเพจส่งมาลง
คิตตี้เกาะแขนอย่างนี้เลย นี่ไงอยู่ที่ฮ่องกง ว้าว
หล่อนระวังนะรถเมย์วันหนึ่งใต้เตียงดารานี่ฮ่องกงเขายังส่งมาได้เลย
จากลูกเพจนะคะ ลูกเพจใต้เตียงดารานะฮะก็ต้องติดตามจริงแล้วเขาไปรู้จักกันเนี่ย
เพราะว่า อ๋อมีคนเห็นที่ดิสนีย์แลนด์ด้วย
เขาก็ไปฮ่องกงทีเดียวแล้วก็ไปเที่ยวดิสนีแลนด

คือจริงตอนแรกเลยเคยมีข่าวมาทีนึงแล้ว
ปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยก็เหมือนกับเหมือนกับคุณนาวินต้าเนี่ยก็
ก็บอกว่าอ๋อคงไม่มีอะไรหรอกเป็นเพื่อนกันนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ
นี่คือเห็นรูปจริงตรงจุดเกิดเหตุ รูปมาไง
คุณเนมเนี่ยเขาก็ออกมาปฏิเสธเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าไม่ใช่มือที่สามของคิตตี้แล้วก็นาวินต้าแต่ไม่รู้ว่างานนี้จะโป๊ะหรือไม่โป๊ะเนี่ยก็มีภาพออกมาอย่างนี้นะฮะ
กำลังเดินเลือกซื้อน้ำหอมกันอยู่
บอกว่านะฮะโดยนาวินต้าได้โพสต์ภาพ

ฉันชอบนาวินต้าตอนวิ่งมาลาทอน

คุณไม่มีวันรู้ตัวเองเข้มแข็งระดับไหน
กว่าความเข้มแข็งจะเป็นตัวเลือกเดียวที่คุณมี